นี้ที่ชนบุรีทำไมมีห้องกระจกหรู
แต่ว่าอย่างพวกเราเข้าไม่ได้นะ

เข้าได้เฉพาะนักท่องเที่ยวชาวจีนเท่านั้นครับ

โหพี่เบิร์ตนี่คือเหมือนอ่านข่าวแบบ
เมรีอาบอบนวดก่อนหน้าเลยว่ามีนักท่องเที่ยวชาวจีนเข้า ยังไง ใช่ใช่
คนเขาก็สงสัยกันไปแนวนั้น นะ นะครับคุณผู้ชมเออ เออ
นี่แหละครับคือไอ้ห้องกระจกหรูที่ผมบอก

นี่คือวัดแห่งหนึ่งในพื้นที่ตะบนหนองปลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรีนะครับ
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปติดตามเรื่องนี้
นะครับบอกว่าโอ้โหห้องกระจกมีคนยืนเฝ้านะคอยถามคนไทยป่ะ
คนไทยไม่ได้นะคนไทย ไม่ได้ นี่คือในวัดนะคะ
นี่แหละครับถ้าเป็นนักท่องเที่ยวชาวจีนเชิญเลยเชิญ
ทีมข่าวได้รับแจ้งจากชาวบ้านบอกว่าวันวิสาขะ
บูชาที่ผ่านมาก็มีคนไปทำบุญกันตามวัดต่างใช่ไหม
ส่วนที่หนองปลือเนี่ยสังเกตเห็นว่า
วัดหลายแห่งมีห้องต้องสงสัยเขาใช้คำนี้
สงสัยอะไรอะก็มันเป็นห้องกระจกหรูเป็นห้องจำหน่ายวัตถุมงคลให้กับชาวจีนเท่านั้น

เนี่ยมันทำให้คนคิดถึงเอ๊ะมันมันคล้ายอันนั้นคือสถานบันเทิง
อันนี้อันนี้คือเกี่ยวกับมันเป็นธุรกิจของจีนจีนแล้วจีนสีสีอะไรหรือเปล่า
นี่แหละครับชาวบ้านยังบอกด้วยว่าวัดหลายแห่งแบบนี้ทำแบบนี้อยากจะให้เจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบหน่อย
เคยมีตำรวจบุกจับแก๊งชาวจีน ที่หลอก ขายวัตถุมงคลให้กับนักท่องเที่ยวในราคาสูงมาแล้วหลายครั้งด้วย อา ใช่ อ๋อ
จะแค่ขายแพงอย่างเดียวหรือว่ามันมีกระบวนการอะไรหรือเปล่า
ไม่รู้ว่าหลังจากนี้นะถ้าเกิดว่าแบบมีการแฉมีการเปิดโปรงเรื่องนี้มา